คือเขาก็แชร์กันเป็นการเตือนภัยผู้โดยสารที่ขึ้นรถ
แท็กซี่เอาอีกแล้วคราวนี้โชเฟอร์แท็กซี่ค่ะแอบถ่ายรูป
แล้วก็เอาไปโพสต์ถ่ายรูปผู้โดยสารนะนะ ทีนี้ ครับ
คือรอบนี้ไม่ได้ถ่ายแบบผู้โดยสารเห็นกางเกงในเหมือนตอนที่เป็นข่าวรอบที่แล้วนะคะ
คราวนี้เขาถ่ายแล้วเขาเอาไปโพสต์เป็นข้อความเหมือนกับแทะโลมผู้หญิงคุณผู้ชม
ก็มีการโพสต์ข้อความเตือนผู้โดยสารที่ใช้บริการรถแท็กซี่
มีภาพคนขับรถแท็กซี่เนี่ยนะถ่ายเซลฟี่แล้วมีผู้โดยสารนั่งอยู่เบาะหลัง
ก็จะมีข้อความอะค่ะคือในโพสต์เนี่ยเขาก็ระบุบอกว่าแท็กซี่สีเหลืองคันหนึ่ง
มีการแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง
แต่งกายผิดระเบียบของผู้ที่ขับขี่รถบริการ
พฤติกรรมของเขาคือชอบแอบถ่ายผู้โดยสารผู้หญิง
เวลาเผลอหรือว่าหลับ
ทำหลายครั้งคุณดิฉันเข้าไปดู

แล้วก็เวลาที่เผลอหลับ

อันนี้เป็นผู้โดยสารตอนที่เล่นโทรศัพท์
ทีนี้มีการเขียนข้อความด้วยนะ
ประเด็นมันอยู่ที่ข้อความที่เขาเขียนแคปชั่นนี่แหละ
แทะโลมผู้โดยสารนะคะเอาอย่างเช่นอะไรบ้างดิฉันอ่านให้ฟัง
ถ่ายผู้โดยสารที่ใส่เสื้อสีดำสายเดียวนี่แหละ

แล้วก็เขียนข้อความว่าเหยินแพ้ชุดมหาลัย
เหยินรักอาชีพขับแท็กซี่
มีผู้โดยสารขึ้นมาเป็นทหารหญิง
ก็ถ่ายรูปไปแล้วก็เขียนว่าผู้กองยอดรัก
ผมรักอาชีพขับรถแท็กซี่
แล้วมันมีภาพผู้โดยสารชาวต่างชาติด้วยนะ

คือเขาเขียนเขาเขียนข้อความบอกว่า
งามไส้วนคลองศาลสิบรอบแล้วไม่พูดไทย

เบื่อคงจะลงไปเองอาชีพขับแท็กซี่ต้องอดทน
นี่แปลว่าอะไรผู้โดยสารต่างชาติไม่พูดไทย
เขาก็วนรถอยู่แบบนั้นน่ะเหรอ
ทีนี้มีผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
โดนแอบถ่ายแบบนี้เป็นสิบสิบรายเลย
ไม่ใช่แค่การแอบถ่ายผู้โดยสารนะคุณผู้ชม
รถของเขามีการดัดแปลงสภาพรถด้วย
ผิดพรบขนส่งทางบกนะคะ
ทีนี้พอมีการแชร์ภาพแชร์ข้อความพวกนี้
ถูกโพสต์ไปนี่ชาวเน็ตเขาก็แสดงความคิดเห็น
คือต่อว่าคนขับรถแท็กซี่คนนี้
แล้วก็เรียกร้องให้ทางกรมการขนส่งทางบก
เรียกมาหน่อยซิเอามาตรวจสอบหน่อยซิ

ล่าสุดค่ะโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วที่กรมการขนส่งทางบกนะคะ
เพราะว่าตอนโชเฟอร์โพสต์ไปในส่วนตัวของตัวเอง
ก็มีบทสนทนาของคนที่เข้ามาสนทนาด้วยเยอะเลย
แล้วแบบว่าเอายกกล้องสูงหน่อยจะได้เห็นขา
วันหลังเดี๋ยวจะลองใหม่ขาวสั้นด้วยวันนี้
กลัวเขาเห็น ฮ่า อะไรอย่างนี้
ที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวหรือโลกโซเชียลมีเดียส่วนตัว
แต่เขาเปิดเป็นสาธารณะไงคะเปิดพับลิก
คือคนก็เห็นกันเอาไปแชร์ต่อได้

ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีใช่ไหมนะครับ
แล้วก็ถูกเรียกไปอบรมอะไรเนี่ยนะฮะ